อุปกรณ์การฝนแบบนี้จะขายดิบขายดีเป็นพิเศษนะครับ
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องพกไปหน่อยครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์
ที่เห็นเฉียงแบบนี้เป็นเมฆที่เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
และที่เห็นดำแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ
เป็นการถ่ายทอดภาพสดจากภาพถ่ายดาวเทียมของเรานะครับ

หลังจากนี้กลุ่มฝนที่เกิดจากคลื่นกระแสลมเป็นอย่างไร

กระแสลมก็จะค่อยออกจากเมืองใดของเรานะครับ
กลุ่มฝนก็จะค่อยเขยิบไปบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องเจออากาศร้อนกันติดต่อกันหลายวันละทีเดียว
และสิ่งสำคัญครับที่จะเข้ามาเสริมทัพความรุนแรงความแปรปวนสภาพอากาศ
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงครับ
ตอนนี้ก็ค่อยมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องบริเวณทางตอนบน
ทำให้เกิดกลุ่มฝนปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยอยู่
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะค่อยแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
การว่าจะหนักหน่วงสุดในวันที่หก
มาดูกันหน่อยนะครับว่าพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือกับผลกระทบ
จากพายุฤดูร้อนมีจังหวัดไหนบ้าง
เหนือนะครับจังหวัดเชียงรายอุตรดิษฐ์พยาวพิสุนุโลกแพร่เพชรบูรณ์แล้วก็น่านนะครับ

เลยขอนแก่นหนองบัวลำพูมหาสารคามหนองคายกาลสินอุดรธานีร้อยเอ็ดบึงกาฬชัยภูมิ
สกลนครนครราชศรีมานะครับนครพนมบุรีลำมุกดาหารสุรินทร์อำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็ยโสธร

นครพนมชนบุรีปราจิมบุรีระยองสะแก้วจันทบุรีฉะเชิงเซาแล้วก็ตราด
ส่วนภาคกลางครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนล่างนะครับ
นครสวรรค์ สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา และก็กรุงเทพมหานคร รวมถึงปริมณฑลด้วยนะครับ

ช่วงแรกคงจะต้องเน้นในพื้นที่ภาคอีสานก่อน
หลังจากนั้นก็ตามด้วยบริเวณตอนกลางประเทศไทยก่อนที่จะลงไปทางใต้นะครับ
และนี่คือสิ่งที่มาเตือนกันหน่อยในรู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ